เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปดูวิธีการเลี้ยงเป็ด

เคล็ดลับการเพิ่มโปรตีนง่าย
ลดค่าใช้จ่ายแถมสร้างรายได้เป็นเท่าตัว

ที่สร้างรายได้หลายสิบล้านต่อเดือน
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐีป้ายแดง

ไม่มีอะไรครับอยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนาน
เพราะช่วงนี้บ้านเรามันก็เครียดนะครับ
โควิดเศรษฐกิจไม่ดีอยากให้ทุกปัญหาเนี่ยผมว่าเชื่อว่ามีทางออกครับ
อย่าบอกนะคะว่าทางออกของพี่ป้องก็คือการออกทางเข้าการออกทางเข้า เฮ้ย โอ้โห

ครับเพราะวันนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการหาทางออก
ของคุณพี่ชาวนาท่านหนึ่งครับที่สามารถบอกลาความจนได้สำเร็จ
พาคุณผู้ชมนะครับเดินทางกันไปที่อำเภอบึงสามพันธุ์นะครับจังหวัดเพชรชบูรณ์
ไปพบกับคุณพี่จักราวุฒิบุญเชิดนะครับและคุณจีภารัฐขุนคำเขาเป็นสามีภรรยากันครับ
ครับอาชีพของพี่เขานะครับคือชาวนาครับ
แต่ว่าปัจจุบันครับหันมาเอาดีด้วยการปลูกกระบองเพชรหรือแคคตัสขายเป็นรายได้เสริม

ดูสิคะของเขามีแต่แบบสวยทั้งนั้นเลยค่ะ
เขาบอกว่าการทำนาเนี่ยนะครับมันต้องรอรายได้หลังการเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
ซึ่งระหว่างที่รอเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลย
จึงปรึกษากับศรีภรรยาครับว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนี่ยถ้าเราแบบนี้เราต้องแย่แน่เลย
คุณพี่จีภารัฐครับก็เลยบอกคุณสามีว่านี่เธอเธอเห็นเธอชอบกระบองเพชรไม่ใช่เหรอ

และไม่รอช้าครับก็เร่งหาความรู้จากโซเชียลมีเดียครับ
ครับแล้วก็ลงมือปลูกทันทีสุดท้ายท้ายสุดนะครับตอนนี้นะฮะไม่ใช่แค่ปลูกเป็นอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับคุณพี่จักราวุฒินะครับสามารถขยายพันธุ์เป็นอีกต่างหาก
โอ้โห เจ้าจอร์จมันยอดมากเลยเนี่ย
พี่ครับใช้เทคนิคการขยายพันธุ์สองแบบด้วยกันนะครับ
นั่นคือหนึ่งแบบเพาะเมล็ดและสองครับแบบเพาะไม้ที่เป็นต่อ
เช่นพวกต่อสามเหลี่ยมต่อลูกผสมซึ่งตอนนี้บอกเลยนะครับว่าคุณพี่จักราวุธนะครับ
เขามีต้นกระบองเพชรเนี่ยนะฮะมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสายพันธุ์ โอ้โห

พันๆต้นเลยทีเดียวนะฮะออกดอกสีสันดูดิฮะสวยงาม นะฮะ เริ่มต้นนะฮะที่ราคาสามสิบบาทเอง ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแม่เนย เฉลี่ยรายได้ต่อเดือน สวยมาก แล้วแบบนี้เขาขายยังไงคะ โอ้โห
เลขหกหลักให้เห็นครับผม แบบนี้นี่เองนะครับที่พี่ป้องเขาว่านะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอจริงครับถ้า
ไม่ท้อ รวยแน่นอนครับ โอ้เมื่อสักครู่นะครับพี่ป้องพูดถึงเรื่องของอาชีวะไปแล้ว เทคนิคค่ะพี่อาร์มไม่ใช่อาชีวะ โอ้เดี๋ยวนะปวดหัวกับคู่นี้ เรื่องของผม
เรื่อง เรื่องของเทคนิค

ครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยเกิดขึ้นนะครับ แต่นี่คือภูมิปัญญาของคนภาคใต้ครับ ที่เขาเอาต้นสาคูให้เป็ดกับไก่กินเป็นอาหารเสริม ซึ่งทำแบบนี้มานาน โอ้โห ครับ อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะเป็ดกาบกาบกาบกาบเนี่ยมันชอบครับ ใช่ดูในดูในวิธีการกินเขาเรียก แบบแบบแบบอร่อยอะ เป็ดมันชอบกิน
เพราะว่าเนื้อของต้นสาคูมันคือแป้งดีๆนี่เองล่ะครับครับแล้วแป้งก็ถือว่าเป็นสารอาหารหนึ่งที่เป็ดต้องการ
สาคูพอเอามาเนี่ยเพื่อมาทำเป็นอาหารเสริมให้กับเป็ดแทนที่จะซื้อหัวอาหาร สำเร็จรูปจากท้องตลาดเพียง อย่างเดียวลดื ราย จ่ายไงล่ะครับ ค่ะครับ อ ม แล้ววิธีการก็คือตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เอาให้เป็ดกินเลยง่ายๆเงี้ยครับ เขาทำกันสองแบบครับทั้งสอง ท่านครับ แบบที่หนึ่ง ค่ะยัง ไงคะ

และแบบที่สองนะครับก็คือแบบบ้านเลยตัดต้นสาคูให้เป็นท่อน

ซึ่งต้นสาคูหนึ่งต้นสามารถเลี้ยงเป็ดได้ห้าร้อยตัว

ตัดท่อนเดียวโยนไปในเหล้าสบาย
จบเลยชาวบ้านเขาบอกว่าจากการสังเกตการเจริญเติบโตของเป็ดแล้ว
ครับไม่แตกต่างกันเลยอึฮืม
เสนอไปแล้วก็ต้องทำนะพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้แหละครับ
จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราได้ครับครับผม มาถึงเรื่องของเนยกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับซึ่งเป็นเรื่องของการนำสิ่งไร้ค่าในสายตาหลายคนอืม
มาใช้ให้เกิดประโยชน์เดียวกันค่ะ มันคือผักตบชวาค่ะพี่ป้อง ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่านี่ค่ะเริ่มต้นจากปัญหาก่อนเลยนะ
ในพื้นที่อำเภอภาชีนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
มีผักตบชาวาเนี่ยเยอะมากมากเลยนะคะซึ่งทางกศนนะคะอำเภอภาชี
นำทีมโดยครูเต้ยดาทินีตามเพิ่มนะคะ ได้ร่วมกับชาวบ้านนะคะ ครับ
ระดมสรรพกำลังนะคะศึกษาค้นคว้าว่าเจ้าผักตบชวานะคะ
มันทำอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นค่ะ เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานค่ะ ครับ ครับ
การศึกษาค้นคว้านะคะก็เกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผักตบชาวาขึ้น
เพื่อจัดการกับปัญหาผักตบชวาอย่างครบวงจรไปเลยค่ะ โอ้โห แม่เจ้า
เขาจัดการนะคะด้วยการนำผักตบชาวามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างค่ะพี่ป้อง ครับ
ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าทุกส่วนของผักตบชวานะคะ สามารถเกิดประโยชน์ได้หมดเลยค่ะโอ้
เริ่มจากส่วนที่หนึ่งกันเลยนะคะคือส่วนของลำต้นยาวค่ะ
ทางกลุ่มนะคะเขาเอามาแปรรูปเป็นเส้นใยเพื่อใช้ทอผ้า
ส่วนที่สองนะคะเขานำลำต้นสั้นค่ะมาทำเป็นที่รองฉี่ของน้องหมาน้องแมวนะคะ
แล้วก็ทำเป็นก้อนกันกระแทกส่งขายญี่ปุ่นส่วนที่สามนะคะ
เศษที่เหลือจากการตีเส้นใยต่างนะคะ
ชิ้นส่วนเล็กเนี่ยก็นำมาทำเป็นอะไรรู้ไหมคะ
อะไรครับ อะไรครับผม นี่เลยค่ะเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ
ตบชาวาเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้ได้เหรอครับ
จริงค่ะแล้วไปในส่วนที่สี่นะคะ
ส่วนที่สี่คือส่วนของใบค่ะทางกลุ่มมาทำเป็นจานกับถ้วยนะคะ
แบบที่ใช้แล้วทิ้งค่ะอืมต่อด้วยส่วนที่ห้านะคะ
ต้นอ่อนค่ะเขานำมาทำเป็นอาหารค่ะจะบอกเมนูนะคะ
รับรองต้องน้ำลายไหลแน่นอนเลยก็คือตำไหล
ตบชาวากุ้งสดค่ะแล้วก็มีแบบชาวากรอบ ครับ
แบบลักษณะเหมือนแบบสาหร่ายอะไรอย่างนี้ อ่าครับ
แล้วก็มีแบบเส้นบะหมี่หยกก็มีค่ะ แล้วก็น้ำพริกชวาเสวย โอ้ ครับ
น้ำพริกชวาสวรรค์อย่างนี้นะคะหิวขึ้นมาทันที
ใช่เมนูอาหารนี่หลากหลายมาก ค่ะจะบอกว่ายังไม่หมดอีกนะ
ยังมีอีก ส่วนที่หกค่ะ รากค่ะ แปรรูปเป็นปุ๋ยแห้งได้ด้วยค่ะ
ซึ่งใครที่สนใจนะคะอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าไปศึกษาดูงานเนี่ย
ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ด้านล่างนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูไร้ค่าแค่ไหนนะคะเพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมองของเราค่ะ
สิ่งนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์สร้างคุณค่าสร้างราคาให้กับเราได้สักวันหนึ่งค่ะ
เหมือนกับเจ้าผักตบชาวานี่แหละค่ะ
ถูกต้องครับเหมือนพยายามด้วยไม่ต้องเศร้าไปนะครับวันหนึ่ง
เขาจะเห็นคุณค่าของเราครับผม

ถึงแม้ว่าเราจะดูไร้ค่าแต่เอาจริงผมเป็นคนมีค่านะ

ค่าใช้จ่ายผมเพียบเลยครับค่าใช้จ่ายผมเพียบเลยครับ
จริงไหมครับที่หอยจ้อแม่วันนาขายได้วันละหนึ่งล้านบาท
จริงค่ะถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะหนึ่งล้านบาทขึ้นค่ะ
ถ้าธรรมดาทั่วไปก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสน

แล้วทุกวันนี้ยอดขายเป็นยังไงครับ

เป็นที่น่าพอใจแล้วก็เกินคาด
ขนาดตอนนี้เราว่าเราเตรียมอุปกรณ์เครื่องผลิตทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้รองรับลูกค้าได้

เนี่ย ที่ขายดีเพราะว่าเนื้อปูก็ต้องใส่เท่าเดิม

คนที่ได้ไปคุณภาพเหมือนเดิม
นี่เลยจ้า โอ้โห

อันนี้ใหญ่ เนื้อปูล้วนๆเลยค่ะ
เป็นเนื้อปูเป็นเนื้อส่วนกัญเชียง
ไม่มีท่าฟรีสไตล์หรือว่าท่ากบผสมเลยครับ

ชิมเลย พี่อาร์มดูหิวอะ
ส่วนของเนยนะคะเป็นไซส์แบบขายดีของเขาเลยครับ

พุ่งทะลัก มาเหมือนกัน ปูก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ ฟึ่ม ราดลงไปแบบนี้ค่ะ
อะ พี่อาร์มยังเคี้ยวอยู่ครับ
เพราะว่ามันใหญ่มาก
ใช่ อร่อยจนลืมแขกรับเชิญไปเลย นี่ครับคือพี่เอิญ จริงค่ะ
ครับพี่เอิญเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สองหอยเจาะ
วันนาจากตลาดน้องมนต์อันนี้ถามจริงนะ

ครับครับวันละล้านขายได้วันละล้านจริงๆเหรอครับเนี่ย จริงค่ะถ้าเทศกาลนะคะได้วันละล้านค่ะถ้าธรรมดาทั่วไปก็สามแสนสี่แสนห้าแสนมีค่ะ โอ้ โหพี่เอิญเนี่ยใส่ปูเยอะมาก
อยากรู้ว่าแบบนี้คือเลี้ยงปูเองเลยป่ะคะ พี่เอิญเป็นยี่ปั๊วเนื้อปูอยู่แล้
แล้วพี่เอิญก็มีแหล่งที่รับเนื้อปูมาจากเรือโดยตรง เยอะมากเนี่ยค่ะ ครับ
เราเราทำกันมานานหลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะครับจริงจริงที่เราได้สัมผัสชิมไปเมื่อกี้ครับ
รู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยนอกจากเน้นปูและเนื้อหมูนะครับที่ไม่มัน
วัตถุดิบจะต้องดี ครับ แล้วก็จะต้องสดสะอาดติดอ่าเปลวมานิดนึงเงี้ย
ถ้าพี่เอิญชิมแม่ชิมเจออย่างเงี้ยก็จะต้องแบบโทรเรียกให้ทางคนที่ส่งเราเนี่ยมาดูเลย
หัวร้อนเลยโกรธเลย ใช่แล้วก็ไม่ไม่ขายเลยจบเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ยอมทิ้งเลยเหรอครับใช่ค่ะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมันหมูอย่างเดียวนะครับ
เรื่องของเนื้อปูเนี่ยไม่ใช่แค่แน่นแต่เรื่องของกลิ่นด้วยเช็คถึงเรื่องกลิ่น
มีทีมงานตรวจสอบคุณภาพกลิ่นด้วยเหรอครับใช่ค่ะมีหนึ่งคนน้องนี่จะอยู่มาสิบสิบปีแล้ว
ครับก็คือจะเป็นแผนกดม ใช่แผนกดม ดมแผนกดม หมายถึงดมอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่คนเดียวเลยดมดมปูก่อน ได้ปูมาเนี่ยจะต้องมีแผนกดมคือน้อง ดมกลิ่นปูอย่างเดียว
น้องคนนี้ที่ทำงานกับเราเนี่ย ก็คือเราจะต้องมาตัดตูดสองข้าง ปูปูปูก็จะใส่ครึ่งโลโลนึงอะไรเงี้ย อ่า
แล้วแต่พอเสร็จแล้วก็พอตัดตูดสองข้างก็จะเอามือทำเงี้ย ฟิบ ใช่ ดม คือที่บอกไม่ไม่ ที่ ดมดมตูดปู
ที่ตัดตูดสองข้างคือถุงมันใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่ไปเกี่ยวกับตัดตูดปูนะ ถุงมันค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นน้องคนนี้ครับเขามีความสามารถพิเศษอะไรเหรอ
เป็นมีความสามารถพิเศษเพราะแม่เนี่ยฝึกจนชำนาญแล้วถ้าน้องคนนี้ไม่อยู่เกิดเป็นอะไรป่วยไข้อย่างเงี้ย
ก็ต้องเป็นแม่ อ๋อ จะต้องเป็นคนดม พี่เอิญก็ยังไม่ผ่านตรงนี้เพราะอันนี้คือจุดสำคัญของเราที่สุด อ๋อ
ถ้าเกิดปูมีปัญหามีกลิ่นไม่มันถ้าฟาร์มสดมันจะอยู่ที่ดมได้เราก่อนที่เราจะไปสัมผัสเยอะๆ
ก็คือต้องตีคืนเราเขารับคืนทุกอย่าง ค่ะ นี่พี่เอิญยังยังทำไม่ได้
พี่เอิญทำไม่ได้ แล้วอยากรู้ว่าเขาดมกันวันละกี่กิโลคะ ก็ สองร้อยโลห้าร้อยโลพันโลก็แล้ว
แต่ก็ต้องดมไม่ไม่มีการผ่านเลยสักถุงเดียวต้องดมหมด
ขออนุญาต เพราะไม่งั้นมันจะเสียถ้ามันเกิดเกิดเล็ดลอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ วันละสองร้อยโล
ดมอยู่อย่างนั้นจมูกไม่พังเหรอครับ ถึงว่าล่ะค่ะพี่เอิญเป๊ะขนาดเนี้ย
ลูกค้าถึงแบบเยอะมากแล้วก็พุ่งไม่หยุดจริงจริงนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะ
กว่าที่จะขายดีขนาดเนี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่เอิญแบบว่า
ไปนั่งตบยุงขายไม่หมดจนอยากจะกลับน้องมนต์กันเลยทีเดียว มันเป็นยังไงคะ ครับ
ใช่แม่ก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านกลับไปอยู่หนองมนต์ไปทำอยู่กับแม่
เพราะเราเป็นยี่ปั๊วเนื้อปูอยู่แล้วขายเนื้อปูด้วยที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม ครับ
แต่พี่เอ๋ยมันนึกว่าเฮ้ยแม่ทำมาขนาดนี้เราจะมาจบเพราะเราเหรอ
มันไม่ใช่อะมันมันต้องสู้ก็ต้องก็หาวิธีว่าเราจะทำไงให้มันให้มันขายได้
เพราะคนไม่มาตลาดแล้วเขาก็นั่งมองอยู่มาวันหนึ่งมีชุดสีเขียว
ชุดสีเขียว ค่ะ ถือถือของมาอย่างเงี้ยเดินออกมาจากตลาดเงี้ย ครับ
แล้วก็ถือกับข้าวถืออะไรมาพี่เอิญก็เฮ้ยน้องคนนี้มันคือใครมันมายังไงแบบไหน ครับ
เออแล้วพอคราวนี้เสร็จ พี่เอิญก็บอกมานี่มานี่มานี่ มา หาพี่เอิญเรียกมาเลย เรียก เขามาเลย
มาเลยมาน้องมาหาพี่เอิญหน่อย เขาก็งงๆนะน้อง น้องมาซื้ออะไร ครับ ค่ะ
ครับน้องเป็นใครเขาบอกเขาเป็นไลน์แมนเราก็ยังงงไลน์แมนคืออะไร ครับ
มัยนั้นน่ะนะแล้วเขาก็บอกว่าเราก็ถามว่ามาซื้ออะไรเขาบอกมาซื้อกับข้าว
ถามว่ามาเนี่ยใครใช้มา ลูกค้าอ่าแล้วถามว่าแล้วลูกค้าใช้มาใช้ ครับ
มาซื้ออย่างเงี้ยคิดเขาเท่าไหร่ กิโลแรกสมัยนั้นนะหกสิบบาทกิโลต่อไปเจ็ดบาท
เรานึกในใจเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วทำไมลูกค้าถึงไม่มาหาเราครับ
ทำไมเราถึงนั่งแยกกันแบบนี้ อันนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับช่วงโควิด
ไม่ เจ็ด ปีที่แล้ว ที่ก่อนที่จะมีไลน์แมนบูมบูมมาอย่างเงี้ย คือปกติ เลย เจ็ดปีที่แล้วครับ
ครับ ค่ะพี่เอิญก็บอกลูกเลยว่าแม่อยากได้แบบเนี้ยอืมเนี่ย
สร้างเพจให้แม่หน่อยครับทำเพจหอยจ้อทำเพจเราขายอาหารทะเลด้วย
ทำเพจให้ให้แม่หน่อยบอกในเพจว่าเรามีบริการส่งไลน์แมนเนี่ยมาซื้อเรา
ครับเราจะทำให้ทุกอย่างเลยแล้วก็มาซื้อเราค่ารถคุณไม่อ่าไม่สะดวกออกเราออกให้
แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำออนไลน์เลย เออแล้วแล้วได้ผลจริงจริงเลย
เดิมดีโอ้งั้นคือการเริ่มออนไลน์เนี่ยเป็นการพลิกชีวิตของแม่วันนา ไลน์แมนคนนั้น ใช่
จากน้องไลแมนคนนั้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่คู่เป็นบารมีกันอยู่ ไม่ใช่แค่เจ๊วนาขายดีนะครับ
พี่ไลน์แมนคนนั้นครับเรียกว่าตอนนี้เป็นเสียย่อมแล้วเหมือนกัน
เพราะทุกวันนี้ครับมีรายได้ที่มาจากร้านหอยจอมแม่วันนานะฮะวันละเกือบสองพันบาทเลยนะครับ
แล้วทุกวันนี้พี่กับหนูอะยังอยู่ก็ยังอยู่กันมาตลอด ใช่ค่ะยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ไลน์แมนคนนี้หรือเปล่าครับ โอ้ นี่คนนี้ ใช่ อ๋อคนนี้นี่เอง
สังเกตสังเกตนี่นะนี่ครับอยากให้กล้องซูมมาใกล้ใกล้ฮะนี่นี่
พี่เอิญเหรอเนี่ย เออนี่คือกรอบรูปพี่เอิญนะครับที่ไลน์แมนคนนั้นเขา
เขานับถือกันจริงนะ นี่พี่รุ่นไหนครับเนี่ย?
บวชมากี่กี่พรรษาแล้วครับพี่ นี่ครับ ห้อยแทนพระแล้ว
ต้องบอกว่าไลน์แมนคนนี้นะคะเรียกว่าชุบชีวิตพี่เอิญเลยก็ว่าได้
แล้วพี่เอิญก็แบบเหมือนมีบุญคุณกับเขาทำให้เขาได้มีรายได้ที่มั่นคงในทุกวันนี้ด้วยถูกไหมคะ
เนยไม่ต้องอิจฉาครับเพราะวันนี้พวกเราทุกคนครับ
สามารถรวยได้แบบพี่ไลน์แมนหรือพี่เอิญเหมือนกันครับ ยังไงอะคะ?
สายมูแม่เนยต้องชอบเลย เพราะนางครับมีของดี ชอบเลยยังไง
วันนี้อันเชิญมาจากเมืองชนนะครับนั่นคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภประจำครอบครัวนี้เลย
อยากเห็นแล้วค่ะ ค่ะ ไปครับ
ซึมซับพลัง ซึมซับพลังหน่อยฮะ อย่าแบ่งสิอย่าแบ่งเลยนะ พลัง โอ้แม่ ค่ะ
เดี๋ยวทั้งสองท่านคืออย่างนี้ครับพี่เอิ้นอยากจะถามจังเลยว่า
เทพประจำครอบครัวของพี่เอิญเนี่ย ท่านมีชื่อว่าอะไรครับ
ท่านมีชื่อว่าสำหรับพี่เอิญเรียกพี่เอิญก็จะเรียกว่าหยีอ๋องนะคะ
ยี่อ๋อง โอ้นี่เพิ่งจะเคยได้เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ย ยี่อ๋อง
รูปลักษณ์ของท่านเนี่ยก็เป็นองค์สีดำเครื่องแบบทรงจีนแบบนี้
เป็นเทพเจ้าจากที่ไหนอะไรยังไงมีมี ครับ ท่านมาจากไต้หวัน
แล้วก็มี พี่ที่เขานับถือแล้วก็ศรัทธาพี่เอิญก็ได้ไปฟาร์มเหมือนสะพานบุญอะ
พี่เอิญก็ได้ไปเจออย่างเงี้ย แล้วท่านก็ช่วงนั้นพี่เอิญก็รู้สึกแย่กับอะไรหลายๆอย่าง ค่ะ
ก็บอกว่านับถือลองลองขอพรท่านดูท่านใจดีนะ แต่เราต้องมีความซื่อสัตย์ ครับ
แล้วก็มีความจริงใจ ความดีด้วยเราถึงจะขอได้ผลนะอย่างเงี้ย
ถ้าเอิญมีตรงเนี้ยเอิญเอิญขอได้แล้วพี่เอิญก็มองคนที่ที่เขานับถืออยู่เนี่ย
เขาก็รวยแล้วเขาก็เป็นคนดีแล้วเขาก็มั่งมีเขาก็ยังพูดกับพี่เอิญว่า
ถ้านับถือแล้วแล้วแบบคนที่นับถืออยู่รวยอืม
กิจการดีเป็นคนดีเราเราก็นับถือตามได้ต้องดูตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงโควิดแบบนี้ทำอะไรก็ลำบากอะเนาะได้ได้ขออะไรเพิ่มเติมไหมในช่วงโควิด
ช่วงโควิดอะพี่เอิญแย่เลยเพราะว่าชนบุรีปิด
ทางโรงงานปิดแล้วแม่ก็ไม่รู้ตัวว่าเราจะโดนปิด
ก็คือเอ่อหอยจ้อสองตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็เอาไปฝากเอ่อ ครับ
ห้องเย็นอีกชนบุรีขายไม่ได้เฮ้ยเราจะทำไง
ขอให้แบบเอิญค้าขายเนี่ยของที่ทำอยู่ขอให้ขาย

เอิญก็จะแลกด้วยกับความจริงใจความซื่อสัตว

ความดีของเอิญให้กับลูกค้าทุกคน
ก็ปฏิหารเลยก็คือหมดไม่
ไม่พอว่าไม่มีให้ลูก ค้า ไม่ไม่มีให้ลูกค้าขายอีกเงี้ย โ ห
คนมาถล่มทลายที่สาขารามคำแหงยี่สิบสี่เยอะมากเลย

ใช่พี่เอิญนี่แบบปังเลย
คนในตลาดแบบมองว่าเฮ้ยทำไมพี่เอิญขายได้อยู่ร้านเดียว
แล้วเห็นว่าพี่เอิญไม่เคยพาท่านไปออกรายการไหน
ต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกเลย ใช่เพราะว่าพี่เอิญกลัวว่ามันเป็นความเชื่อ
แล้วแบบงมงายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าไม่แบบไม่ออกมาแต่มันเป็นความ
พวกเราชอบครับ พวกเราชอบมาก มันเป็นความยึดเหนี่ยวในเรื่องจิตใจด้วยนะคะ

อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องขยันด้วย
เห็นบอกว่าบอกหลายครั้งหลายคราแล้วบอกให้แม่วันนาหยุดทำได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญทำเอง
ลักษณะแบบนี้ไปบอกให้แกหยุดแล้วแล้วแกหยุดไหมครับ โอ้โห ไม่ค่ะด่าด้วยค่ะ
มายุ่งกับ เนี่ย ตอนนี้คุณแม่วันนาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสองค่ะ ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วแม่ ก็ยังแข็งแรง
แต่ใจแม่เนี่ยสู้สุดยอดมากลุยเลยลุยอย่างเดียว
วันนี้คุณแม่หน้าที่หลักคุณแม่คืออะไรบ้างครับ ครับ มีไมค์อยู่อันหนึ่งคอยตะโกนเรียกลูกน้อง
ก้อนสี่สิบแล้วก็กล้ามอ่อนห้าโล แต่ก็ใช่
ไมค์ค่ะแล้วก็มีกระดิ่งกระดิ่งนี้ก็จะมีคนนึงที่ต้องใช้กระดิ่ง
อาจจะรู้เลยสัญญาณกระดิ่งอย่างเงี้ย ครับ ตำแหน่งไหนที่ขาดแม่แทนทันที
อยากจะรู้จังเลยขอนิดนึงนอกเรื่องนิดเดียวคือเวลาคุณแม่ถือไมค์
เวลาพูดพูดคำพูดอันไหนหรือประโยคไหนที่ชอบพูดเป็นประจำ
ฮะ ยังไงคะพี่เอิญ ได้ ไม่ได้
ก็เป็นคำติชมแน่เลยพูดไม่ได้แต่ทีมงานเราไปถ่ายมาครับ
เรามาดูกันว่าวิถีคนขยันของคุณแม่วันนานะครับ
เวลาคุณแม่วันนาทำงานเนี่ยเขาทำยังไงครับ ไปดูกันค่ะ
ตามมาที่อาณาจักรหอยจ้อแม่วันนาที่จังหวัดชนบุรีกันครับ
ทุกวันนี้แม่วันนาจะนั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่งพร้อมอุปกรณ์สั่งงาน
และส่องงานแบบนี้นี่แหละครับ
เอ่ออกสามสิบก้อนสี่สิบแล้วก็กล้ามอ่อนห้าโล
ของใครเอ่อของน้องพลอยของน้องพลอยล้วนๆเนี่ย
อันนี้เป็นค่าของบินซื้อของเขาส่งมา
อันนี้ไว้ดูกล้องหน้าร้าน รถประจำตำแหน่งฉันคือคันนี้
ไปไหนก็ชอบไปซาเล้งไว้ไปตลาดนัดไว้ไปนู่นไปนี่แถวเนี้ย

เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าไหจ้อทำแบบไหน
หอยจ้อปูแม่วันนาอันนี้จะเป็นที่นึ่ง
จากเมื่อก่อนเป็นซึ้งไม่งั้นคือเราทำไม่ทันไง
นึ่งได้ทั้งหมดสิบสามชั้น พอได้ที่นึ่งตัวนี้ทีเดียวจบเลย
เครื่องตีสมัยก่อนก็ใช้มือหมาแต่เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องตีสองตัว
วันหนึ่งเราทำแบบสี่สิบกระมังอย่างนี้เด็กมันไม่ไหว
อันนี้ใช้เครื่องหมามันก็สะอาดด้วยเหงื่อใครอะไรก็ไม่มี
อันนี้คือห้องห่อไหจ้อ ห้องปลอดเชื้อทุกอย่างค่ะ
บางที่เขาตรงนี้เป็นแห้วต้นทุนก็ถูก
อันนี้แต่ของเราเป็นเนื้อปูอยู่ไม่ได้ใช้แห้วสูตรเราไม่มีแห้ว
ถ้าเรามาใส่เองเราจะอวดเก่งว่าเราไม่ต้องชั่ง
แต่เด็กเนี่ยต้องให้เขาช่างไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป๊ะ
ไม่ใช่แค่โรงงานหอยจ้อขนาดย่อมเท่านั้นแม่ยังต่อยอดสร้างหลักสร้างฐานให้กับลูก
ด้วยนะครับด้วยการซื้ออพาร์ทเมนต์สองหลังรวมกว่าสี่สิบห้อง
ด้วยเงินสดหลักสิบล้านโอ้โหส่วนหนึ่งให้ลูกน้องกินอยู่ฟรี
อีกส่วนหนึ่งให้ชาวบ้านเช่าค้าขายบอกเลยว่ากว่าจะมีวันนี้
กว่าจะเป็นหอยจ้อชื่อดังจุดเริ่มต้นมีเพียงเงินแค่หกร้อยบาทเท่านั้นครับ
ทุนมีแค่หกร้อยบาทกระจาดลูกนึงแล้วก็ถุงใส่ของเค็ม
แพ็คเป็นถุงถุงกุ้งแห้งปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยแพ็คละหกสิบบาท
ห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็ใช้หาบเอาขึ้นรถเมล์เอามัดกระจาดแล้วก็มันมี
ท้องรถเมย์ขายไปแล้วก็ดูช่องทางไปว่าตลาดไหนที่มันพอจะขายได้อย่างเงี้ย
แม่วันนาหาบสาแหลกขายอาหารทะเลไปกลับทุกวันจากชนบุรีสู่รามคำแหง
ขายดิบขายดีจนออกกระบะหลายคันเลยทีเดียวแต่ก็ต้องมาสะดุดเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำนั่นเองล่ะครับ
เหมือนว่าดวงไม่ดีเลยอะเขามีขาย เทศกาลในหมู่บ้าน
หลานเรียนอยู่ที่รามบอกว่าไปรอนะเดี๋ยวจะเอาของมาให้ขาย
มีทองบาทนึงก็เอาจำนำเอาเงินไปซื้อของ
คือเงินเนี่ยซื้อจนหมดบ้านเลยแล้วก็ขับไปฝนมันตก
เราก็บอกแฟนว่าเอ้ยเบาหน่อยก็ได้เพราะว่าเออคันหกคันแล้วนะ
เราเห็นมันตกตกมา พอไม่หลุดคำละคันที่เจ็ดมันก็ตกลงไปเลย
หมดไม่มีอะไรเหลือเลยทำไงก็ก็แบบยังมีเพื่อนที่ดีที่ว่า
ของที่พอขายได้เขาก็ไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้เรา
แล้วก็เราก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่อีก คือว่าท้อไม่ได้มันก็ลุยอย่างเดียวอะ
เรียกว่าไม่มีเวลามานั่งท้อครับสายเลือดแม่ค้าเต็มตัว
ล้มได้ก็ลุกเร็วจากขายอาหารทะเลก็เปลี่ยนมาขายหอยจ้อ
เพราะขายเนื้อปูไม่หมดจึงนำมาลองผิดลองถูกกว่าหนึ่งปี
จึงทำออกขายจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ ยังบอกลุงลุงเลยว่า
ถ้ามีตรงนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะจนแก่ตายนะก็มีกินไม่แต่งตัว
ไม่เที่ยวไม่ผ่อนของ อยากได้ให้เก็บมีค่อยซื้อ
ผ่อนก็เงิน สดก็เงินเงินทั้งนั้น ค่อยเป็นค่อยไปทำอะไรอย่าอย่า
หัวผ้า ได้เหมือนมันมันถอดจากเราไปเลยค้าขายอืม ได้ดังใจไหม
เสียกับเรามันไม่เหนียว ทุกอย่างนี้อีนางลูกสาวจับแต่งกัน
เราไม่เอาเลยนั่งอยู่เงี้ยหัวก็ฟูแล้วลูกค้าก็ชอบมาขอ
ถ่ายรูปเราก็บอกว่าแม่วันนาเขาไม่อยู่ฉันไม่ใช่
ว่าเราเป็นใครอะ เออน้องมั่งพี่มั่งบ้านไป
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหอยจ้อมาแล้วมีเล็กกลางใหญ่และใหญ่มากด้วยนะ
มาตั้งขายที่ กี่กิโลครับนั่น รามคำแหงยี่สิบสี่ค่ะ
ไกลนะครับน่ะ โอ้โ ห เดิน โอ้โหแม่วัน นาเป็นคนที่แบบ ใช่เหนื่อย
สุดยอดมากมากเลย ต้องบอกว่าคุณแม่เป็นยอดนักสู้จริง สุดยอดจริงๆครับแข็งแรงแข็งแรง
นะคะแต่เห็นว่าพี่เอิญเนี่ยก็ได้เลือดแม่มาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เล็กอะนะพี่เอิญไม่ไม่ชอบเรียนหนังสือ พี่เอิญชอบค้าขายเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมองแต่แม่เนี่ย ครับ
แม่ ขายของพี่เอิญก็จะเรียนแบบ แม่สอนลูกน้องแม่ทำอะไรขายพูดกับลูกค้าแบบไหน ครับ
พี่เอิญทำตามหมดเลยอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แม่ตื่นดึกตีสองตีสามปลุกพี่เอิญ ครับ
เพื่อนก็เด้งเลยเหมือนกัน เพื่อนก็ไม่ไม่เคยจนมาถึงทุกวันนี้ก็คือไม่แบบ อืม
ยังไม่ไปไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยพี่เอิญไม่มีไม่มีอารมณ์นั้นเลยแม่เนี่ย
เหนื่อยมาก ด้วยแล้วก็ทำงานเยอะเกินเกินกำลังของของคนที่เราเห็นน่ะ ครับ
เราก็จะแบบอะไรที่ช่วยได้แบ่งเบาได้พี่เอิญก็จะเอาคู่กับแม่มาเลยแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเรียนรู้สไตล์ของคุณแม่วันนาทุกอย่างเลยแม้แต่เรื่องของการดูแลลูกน้อง
ดุไหมฮะหรือ ดุเอ็ดดึงหนังหน้ามากด้วยแม่กับพี่เอิญเนี่ย
ดึงหนังหน้า แปลว่าอะไรครับ แสดงบทบาทแบบทำนะต้องทำอย่างนี้ ดึง ตึงหน้า
แต่พอจบทุกอย่างงานลูกน้องเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณคนนึง
เหมือนกับลูกค้าที่มีผู้มีพระคุณกับพี่เอิญเหมือนกัน
เขาอยู่สบายกินสบายอยู่ดี ทำงานมีอารมณ์มีความสุข
มันมันมันส่งผลมาที่หอยจ้อพี่เอิญด้วย
สองแสนห้าแสนไปซื้อเขาเป็นคนลาวเป็นคนต่างชาตินะคะ ครับ
แต่เขาจะมีที่ที่ลาวเป็นไล่กาแฟไล่นาแม่ให้เบิก
แล้วก็มีบ้านสองหลังใหญ่เลย
น้อง เดี๋ยวนะคะ ใช่ เดี๋ยวนะ

สมัครเลย ขอสมัครฝากตัวเป็นลูกน้องด้วยคน

ที่เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นอย่างแท้จริง
โอ้โหหอยจ้อของพี่เอิญเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า
สิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงก็คือ
ขยันอดทนแล้วก็มีใจที่เป็นนักสู้
เชื่อว่าสูตรนี้ถ้าใครทำตามโอ้น่าจะรวยตามอย่างแน่นอนนะครับ

วันนี้นะคะเราได้ข้อคิดดีมากมายเลยนะคะ

ชันโรงเป็นแมลงในกลุ่มเดียวกันกับพึ่ง

พบได้ในทุกภูมิภาคของไทย

แต่มันสามารถเพิ่มมูลค่าและราคา
ให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณได้นะครับ
ผมจะปิดท้ายด้วยเรื่องของวันนี้ที่คุณผู้ชมต้องดูให้จบนะครับ
เพราะว่ามันคือเรื่องเด็ดเคล็ดไม่ลับ
ที่เกี่ยวกับเจ้าตัว

ถ้าแม่เนยเนี่ยได้ฟังเรื่องเด็ดเคล็ดลับของผมแล้วก็

เรามาทำความรู้จักกับเจ้าชันโรงกันก่อนครับ

เป็นแมลงในกลุ่มเดียวกันกับพึ่งนี่แหละครับ

ซึ่งชันโรงนั้นมีความสามารถในการผสมเกษรดอกไม้

ยังสามารถผลิตน้ำพึ่งได้อีกด้วย

สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ครับ จึงได้นำพวกมันนะครับ
ไปติดตั้งไว้ที่ไร่กาแฟอาราบิก้าทางภาคเหนือเพื่อวิจัยดูซิว่า
ด้วยความสามารถอันเก่งกาดของพวกมันจะทำอะไรได้บ้างกับต้นกาแฟเหล่านั้นครับ
ผลงานวิจัยพบว่าชันโรงมีประสิทธิภาพสูงมากในการผสมเกสรดอกกาแฟ เพราะว่าเมื่อชันโรงออกมาเก็บน้ำหวาน
มันจะทำการผสมเกสรให้กับดอกกาแฟในเวลาเดียวกันอย่างไม่ตั้งใจ มีผลทำให้ละอองเรณูจากเกสรตัวผู้ถูกนำไปฝากไว้ยังเกสรตัวเมียเป็นจำนวนมากครับ อืม
จนเกิดการปฏิสนธิและติดผลในทันทีครับแม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วต้นกาแฟจะสามารถผสมเกษรเองได้ก็ตามครับ
ถือว่าเป็นการทำงานที่แบบว่าน่าทึ่งมาก ค่ะ จริงครับ นอกจากนี้นะครับยังพบอีกนะครับว่า
กาแฟที่ผ่านการผสมเกษรจากเจ้าชนโรงเนี่ยจะมีรสชาติและกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
คล้ายกลิ่นของผลไม้และดอกไม้ป่าอีกด้วยครับ โอ้โหเห็นตัวจิ๋วจิ๋วแบบนี้นะฮะ
แถมเล็กในก็ไม่มีก็ไม่อันตรายด้วยนะฮะแต่ประโยชน์นี่มากมายเหลือเกินพี่อาร์ม
ผมเลยอยากบอกผ่านรายการเศรษฐีป้ายแดงไปถึงเกษตรกรที่ปลูกกาแฟอยู่
นะครับว่าลองใช้วิธีนี้ดูครับมันอาจจะเพิ่มมูลค่ารวมถึงราคาให้กับ
ผลิตภัณฑ์ของคุณได้นะครับ สุดยอดมากเลยค่ะพี่อาร์ม
สมกับเป็นเรื่องเด็ดเคล็ดไม่ลับจริงๆนะคะ
เวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาดีสี่โมงเย็น

วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ หนักใช่ไหม ไม่หนัก

มันแบบมัน มันหลุด มัน balance ยาก

คนเพื่อนขอขอถ่ายรูปกับน้องๆในตรง